ไปที่ศรีสะเกษครับรถโม้ปูนคันนี้กำลังจะเอาปูนไปส่งบ้านลูกค้า

จะถึงอยู่แล้วอีกร้อยเมตรจะถึงแล้วนะ
ถึงบ้านลูกค้าแล้วเสียหลัก ตกคลองฮะ แล้วลุงคนขับเนี่ยอายุ หกสิบ กว่าติดอยู่ข้างใน
ชาวบ้านไปถึงก็ช่วยกันทุบฮะช่วยกันทุบรถช่วยพาลุงออกมาพาลุงออกมา

โอ้ ลุงเสียชีวิตเหรอ ลุงเสียชีวิตครับพี่น้ำแข็งฮะ
ถนนริมคลองเลยนะตรงที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในบ้านหนองไผ่อำเภอวังหินที่ศรีสะเกษ
เป็นรถโม้ปูนหกล้อของบริษัทรับเหมาชื่อดังเลยล่ะ
ตกคลองไปจมน้ำเกือบมิดลักษณะคุณผู้ชมดูสิมันจะเป็นแบบตะแคงขวานะ
คนที่ติดอยู่ข้างในคือลุงสุพีสวัยดีอายุหกสิบสี่ปีครับ
กู้ภัยไปถึงชาวบ้านไปถึง ทุบทุบทุบทุบทุบรถฝั่งผู้โดยสารเนี่ย
แล้วก็เปิดประตูเอาคนขับออกมาแต่พบว่า
ลุงสุพีท่านไปแล้วครับเสียชีวิตไปแล้วครับ
ก็เวียนไปไปไปกลับไปไปกลับนี่รอบที่สองแล้ว
บ้านลูกค้าอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ร้อยเมตรกำลังจะถึงครับ
แต่เส้นทางเข้าพื้นที่เนี่ยมันเป็นดินลูกรังอะคุณผู้ชมริมคลอง
แล้วคาดว่ารถโม้ปูนคงหักหลบหลุม
หลบหลุมบนพื้นถนนแล้วก็ชิดขอบด้านซ้ายเกินไปครับ
ประกอบกับรถเนี่ยบรรทุกปูนมาไงน้ำหนักสองตัน
พอเบี่ยงใช่ไหมเบี่ยงปุ๊บน้ำหนักก็เทไปฝั่งหนึ่งอะพี่เบิร์ต
ทางถนนมันแคบอะ เออ ใช่ฮะ หลบหลุมปุ๊บก็เลยถลายตกคลองไปเลย
พลิกตะแคงหมุนรอบหนึ่ง ฝั่งคนขับก็จมอยู่ใต้น้ำ
ก็เลยขาดอากาศหายใจครับแล้วเชื่อว่าเป็นสาเหตุทำให้ลุงสุพีท่านเสียชีวิต
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะส่งร่างของลุงสุพีไปผ่าชนสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตก่อนจะมอบให้กับญาตินำกลับไป
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปแสดงความเสียใจด้วยนะครับ